เมื่อวานนี้นะคะกองทัพนักข่าวบันเทิงเรา

เพราะว่าเขามีนัดไต่สวน
คดีแรกที่ทางคุณทิมเนี่ยฟ้อง

ก็คดีใหม่ค่ะเป็นคดีที่สารได้นัดไต่สวนนะคะ
หลังที่คุณตายได้ฟ้องว่ามีการทำร้ายร่างกาย

เห็นว่าประเด็นการทำร้ายร่างกายมีจริงนะคะ
แต่ไม่ถึงเป็นความรุนแรงในครอบครัวจึงไม่รับฟ้อง
สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นการอยากให้ไก่เกลี่ยนั่นเองค่ะ
ส่วนคดีเดิมที่คุณทิมฟ้องคุณตายยกไปแล้วนะคะ
ซึ่งพอตกดึกค่ะคุณตายก็ออกมาให้สัมภาษณ์
สื่อมวลชนแต่คุณทิมเนี่ยเขาติดภารกิจเลยกลับไปก่อน
แต่ได้โพสต์ข้อความนะคะลงโซเชียลค่ะ
เป็นคุณทิมตอนที่ก่อนเข้าศาลก่อนขึ้นศาลนะคะ
ตั้งแต่ตอนแปดโมงเช้านะคะซึ่งคุณทิมก็บอกว่าจริงแล้วก็
สารยกฟ้องนะครับนี่สารยกคำร้องคดีคุณตายฟ้องกลับ
กรุณาพี่สื่อมวลชนที่พาดหัวที่มันบิดเบือนไป
เนี่ยขอให้มันพาดพาดหัวที่มันถูกต้องตามความที่เป็นข่าวกันออกไปนั่นเอง
นะคะก็ว่ากันตามเนื้อผ้าค่ะก็เป็นกำลังใจทั้งคู่จริงแล้ว
เข้าใจว่าศาลก็คงอยากจะให้ทั้งคุณตายคุณทิมเนี่ยไกลเกลี่ยกัน
แล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวกันดีกว่านะคะ
ยังไงก็ส่งผลดีต่อคุณลูกอยู่แล้วอะเนาะ

เป็นกำลังใจให้ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเลยนะ คะ ใช่ค่ะ